อีกหนึ่งสาวโอ้โหไม่รู้ไปโดนอะไรมานะคะ
คุณแตรน้องกระแตอาสยามของเราเนี่ยค่ะ
โดนของจริงมาค่ะเห็นบอกว่าจุกแล้วกลิ้งไปเลยค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้น
ไปชมเลยดีกว่าค่ะกับช่วง จอแจ๊ริมจอ
บอกเลยไม่เคยเสียยี่ห้อกระแตนักมวยเก่า
เจ้าแม่แดนสะบัดจะต่อยเต้นก็จัดให้เน้นๆได้หมด
หรือจะโพสต์ภาพไม่ธรรมดาก็ขาชี้ฟ้าไปเลยดิวู้
เห็นเก่งอย่างนี้แต่บอกเลยสุมาเตอร์เจ้า
ไม่ใช่กระแต everything เพราะมีหนึ่งสิ่งที่แต่เกินต้าน
เอ้า ล้มเติงไม่เป็นท่า เล่นเอาแม่และน้องชายยืนห่าจนตัวสั่น
เอาจะสงสารก่อนหรือช่วยก่อนดีล่ะคะ
งานนี้พูดก็พูดกระต่ายที่ว่าแน่ยังต้องแพ้หุ่นละหู
โอ๊ย ปี้น้องนี่เจ็บขนาด